ข่าวต่อไปเป็นควันหลงของโครงการคนละครึ่งครับ
น้องคุณผู้ชมได้ใช้แอปเป่าตังค์กันบ้างป่ะ
ไม่ได้ลงโครงการนี้ไปลงโครงการอื่น นะครับ
คือใครที่ใช้แอปเป๋าตังค์เนี่ยนะครับ
ตอนที่มันจะมีอยู่ขั้นตอนหนึ่งคือการยืนยันตัวตน

บางทีคุณทำมานานหลายปีแล้ว
หน้าตาทรงผมมันก็จะเปลี่ยนไป
บางครั้งเหมือนไม่ตรงปกแต่จริงคนเดียวกัน
ถูกต้องทำให้ครอบครัวนี้เกิดความสนุกสนาน
ในการยืนยันตัวตนให้ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนครับ

เก้าอี้หนังเนาะ เออเดี๋ยวเออ นาย สแกนเป็นรอบที่ห้าแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ที่ค่ะ
แป้งโกนนวดอะไรก็ไปเรียก็ยังไม่ได้นะคะ
พี่เบิร์ตเดี๋ยวผมขออนุญาตถามสาวใต้หน่อย
ฮิตเฮิดหน้าฮิตเงยหน้าหน่อย เงยหน้าหน่อย ค่ะ เฮิด อ๋ อ แบบเฮิดหน้าฮิตคือเงยหน้าขึ้น ไปฮะ
เงยหน้าเงยหน้า
ไม่แต่สงสัยว่าตอนตอนคุณพ่อไปถ่าย
บัตรประจำตัวประชาชนทาแป้งขาวขนาดนี้เปล่า ไม่น่าจะใช่

นี่เป็นความพยายามในการยืนยันตัวตนเพื่อเข้าใช้แอปเป๋าตังค์ครับ
โดยเฉพาะคนที่ไม่ชำนาญในการใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็
ลูกเอ้ยหลานเอ้ยมาทำให้พ่อหน่อย
นะครับน้องผู้หญิงคนนี้ชื่อน้องชยาพรหนูทองอายุสิบเก้าปีนะครับ
สแกนใบหน้าหวีผมผัดหน้าทาแป้งโกนหนวดโกนเขาทำเยอะนะฮะ กว่าจะ คือลงทะเบียนยืนยันตัวตนได้นะครับเล่นเอาเอือมละอากันไปทีเดียวนะฮะ ลงได้ครับ เออ เออ สุดท้ายลงได้นะ
ขอให้มีความสุขกับคนละครึ่งนะครับ เอาหน้าขาวชนะ